ส่วนที่จังหวัดพยาวก็มีของดีให้ทานของดีที่ว่าเนี่ยอยู่สูงแถมโปรตีนสูงด้วยค่ะ
มองขึ้นไปที่สูง อาจจะสูงแค่ไหนจะไปให้ถึง
จะสูงแค่ไหนคุณต้องมีไม้เอาไว้สอยด้วยนะคะ
หอบหิ้วอุปกรณ์กันไปแล้วก็ตามพี่อำนาจสิงโตอายุห้าสิบสามปีและชาวบ้านตั้มพระแลค่ะ และ
ไปกับคู่ซีเมืองพยาวเช่นเคย คู่นี้อีกแล้ว
เมื่อกี้ไปไหว้พระกันแล้วใช่ไหมคราวนี้มาทำมาหากินกันหน่อยนะเอาอุปกรณ์มาหาสอยรังไข่มดแดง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
ช่วยกันแบบนี้นะคะพอได้มาปุ๊บยังไงคะ
เทสิเทออกมา
เทมาใส่ภาชนะใส่ถาดกว้างอย่างนี้
แล้วก็เทคนิคการคัดแยกแล้วแต่คน
กรณีนี้พี่เขาใช้แป้งค่ะ
โรยลงไปเพื่อที่จะแยกตัวมดให้มันออกมาจากไข่
พอแยกออกมาได้เรียบร้อยก็นำไปล้างค่ะ
แล้วก็นำไข่ไปประกอบอาหารหรือเอาไปขายก็ได้

กิโลกรัมละสามร้อยถึงห้าร้อยบาท

แต่ก็ต้องเข้าใจกว่าเขาจะหามาได้
นะคะต้องเสี่ยงกับการถูกมดกัดนะ
พอถูกคัดแยกแล้วเรียบร้อยคุณจะเริ่มเห็นไหม

แล้วบอกเลยว่าไข่มดแดงเนี่ยคุณค่าทางโภชนาการสูง

เออเนี่ยโรยพริกป่นบีบมะนาวนิดนึง
ผมอิจฉานักข่าวคู่ซีพยาวจังเลย
เขาได้กินไข่มดแดงที่มันสดมากใหม่จากรังเลยนะ

รสชาติความหวานความกรอบนี่มันคงจะถึงใจจริง
ส่วนใหญ่อย่างกรุงเทพเราเนี่ย

แต่นี่คือคุณได้ทานสดจากธรรมชาติจริง

ผมอยากรู้รสชาติแบบนั้นมากเลยว่ามันจะแบบ
อร่อยเด็ดกว่าที่แบบทานกันประจำอย่างนี้ตามร้านอาหารทั่วไปยังไง

คุณนัทกับคุณสนุกกี้ไปด้วย

เดี๋ยวอ๋อนุ๊กกี้บอกว่าขอเมียก่อน

ผมไปได้ผมผมไปทำงาน

ถ้าไปเขาก็ไปถ่ายคลิปไข่มดแดงมาฝากพวกเราด้วย